ว่าประนมมือไหว้สวยเลยจ้า
ว่ากันด้วยเรื่องของความศรัทธาคุณผู้ชมค่ะ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยเขามีความศรัทธามาก

แหมมันเหมือนเสริมความปังเข้าไปอีก
ล่าสุดเป็นนักร้องท่านหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะปล่อยซิงเกิลออกมาให้แฟนได้ฟังกัน
แล้วกับเพลงที่มีชื่อว่ากราบหลวงพ่อช้าง
หลวงพ่อช้างเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสค่ะวัดจุกเชอแปดริ้ว
ฉะเชิงเซานี่แหละหลายคนก็คงไปเที่ยวกัน
ซึ่งถ้าใครเป็นสายมูสายบุญนะจะรู้ดีเลยว่าวัดนี้ดังมากค่ะ
คนบันเทิงเป็นลูกศิษย์ลูกหากันเยอะมากมาย
โดยจุดเริ่มต้นของการทำเพลงนะพี่นุ้ยเนี่ยแกบอกว่า
ทุกครั้งที่ไปนะท่านก็จะมีเมตตา
ซึ่งก็ไม่มีเพียงเมตตากับพี่แค่สองคนเท่านั้นนะคะ
ท่านมีเมตตากับทุกคนเลยที่ไปกราบไหว้ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ท่านชอบทำบุญทำกุศลเยอะ
นุ้ยก็เลยทำเพลงกาบหลวงพ่อช้างเลยค่ะ
ก็เป็นบทเพลงพิเศษนะคะถวายท่าน
โดยที่ไม่คิดมูลค่าอะไรทั้งสิ้นด้วย
คือทั้งหมดทั้งมวลทำด้วยจิตศรัทธาล้วนเลย
พี่นุ้ยเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ทำเพลงนี้
ไปฟังคำไม่ท้อคนทำก็ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทั้งคู่เลยดีกว่าค่ะ
เพิ่งเพิ่งเอ่อเอาลง YouTube ไป กราบหลวงพ่อช้าง ก็โอเคนะคนก็ตามมาฟังกันก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อที่ไปแล้วก็ หลวงพ่อมีเมตตาบารมีสูงท่านก็เป็นพระที่มีแต่ให้จริงๆเหมือนในเพลงที่ร้องแหละ ช่วยเหลือสังคม อาจจะเป็นว่าเออพอเราไปอะไรเงี้ยได้ไปเห็นท่านอะไรเงี้ยนะแล้วท่านก็มีเมตตาด้วย
ไม่ใช่เฉพาะแก่เราสองคนนะท่านมีเมตตากับประชาชนที่ไปทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วด้วยจริตแบบถูกจริตกันอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เห็นว่าท่านทำบุญทำกุศลเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่นุ้ยก็เลยทำเพลงให้โดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าอะไร
ทำเองออกเงินเองทั้งหมดมีความสุขที่ได้ทำคนฟังไม่ท้อคนทำก็ไม่ถอย อืมอะ คน ฟังไม่ ท้อ คนทำเขาก็ไม่ถอยเหมือนกันแสดง ว่าได้ความตอบรับดีกระแสตอบรับ ดีนะอะไร อย่างเงี้ย คนฟังไม่ ท้อ สโลแกนอืม อืมค่ะแล้วไปเจอตัวจริงพี่นุ้ยโอ้โหล่า